ส่วนเรื่องนี้ก็คงต้องหาที่มาที่ไปนะคะที่เชียงใหม่ชาวบ้านพังงะเลยค่ะ
คุณผู้ชมเจอศพหญิงสาวนิรนามในสภาพ
เปลือยท่อนล่างนะคะลอยมากับแม่น้ำข่าว
เนี่ยค่ะตำรวจก็มาตรวจสอบนะคะ
ช่วงสิบโมงนะคะสพแม่ปิงค่ะได้รับแจ้งบอกมีหญิง
ศพหญิงเปลือยท่อนล่างอยู่ที่ใต้ต่อหม้อใต้สะพานข้ามแม่น้ำข่าว
หลังมหาวิทยาลัยพายับในที่เกิดเหตุเนี่ยโอ้โหเขาบอกว่า
กลิ่นมันส่งกลิ่นแล้วนะคะคละคลุ้งไปทั่วเลยค่ะ
พบร่างผู้เสียชีวิตเป็นหญิงอายุประมาณห้าสิบปีนะคะ
ก็กู้ภัยก็นำร่างขึ้นมาจากน้ำเบื้องต้นพบว่าผู้ตายสวมเสื้อยืดคอกลม
นะคะด้านหน้ามีตัวอักษรภาษาอังกฤษส่วนท่อนล่างเปลือยเปล่า
แล้วก็ด้านล่างราวนมมีเชือกเส้นเล็กเหมือนกับเชือกตะกรุดนะคะ
อยู่ตามร่างกายมองด้วยตาเปล่าไม่เจอร่องรอยบาดแผลของการถูกทำร้ายนะคะ
ซึ่งคาดว่าเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่าสองวันนะคะครับ
คนที่พบศพคนแรกเนี่ยเขาบอกว่าประมาณเก้าโมงเขาขับผ่านสะพานนี้
สังเกตเหมือนกับมีอะไรติดอยู่ใต้ต่อหม้อคล้ายกับร่างคนนะคะ
เขาก็เลยจอดรถแล้วลงไปดูเป็นคนจริงด้วยนะคะเป็นศพนะคะ
ก็เลยรีบแจ้งตำรวจให้มาตรวจสอบตำรวจบอกว่ายังไม่สามารถระบุได้ว่าเป็นใครมาจากไหน
รวมถึงว่าเขาเสียชีวิตตรงจุดที่พบหรือเปล่าหรือจะเสียจากที่อื่นแล้วลอยน้ำมานะคะ
มาติดที่ต่อหม้อใต้สะพานนี้ก็จะต้องย้อนหลังไปดูนะคะว่ามีใครมาแจ้งความคนหายหรือเปล่า
เพื่อที่จะประสานให้มาดูศพว่าใช่ญาติที่สูญหายหรือไม่นะคะเพื่อที่จะได้รู้ว่าผู้ตายนั้นเป็นใครค่ะ